มีพื้นที่บนหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเนี่ยโอ้โห
เกือบครึ่งหน้าเลยทีเดียวพาดหัวใหญ่เลยนะคะ
ใส่ผงกระดูกตุ๊กตาเพิ่มขลัง
จีนไต้หวันแห่ซื้อลูกเทพราคาพุ่งสู่หลักแสน
พระวินัยโต้ข้อครหางมงาย ท้าพระพยอมมาดีเบตที่กุฏิด้วยนะคะ โอ้โฮ
แล้วก็มีภาพนี่แหละ โอ้โห เป็นการใส่มวลสารหรือว่ากระดูกเข้าไปในตุ๊กตาลูกเทพเพื่อเพิ่มมูลค่าต่างๆ
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเวอร์ชั่นนะคะสำหรับตุ๊กตาลูกเทพ

พลตำรวจเอกเดชนรงค์สุธิชาญบัญชาที่ปรึกษาสัญญาบัตรสิบนะคะ
ในฐานะโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ได้เปิดเผยถึงกระแสของตุ๊กตาลูกเทพตอนนี้
ว่าหลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยมีข่าวเรื่องการตรวจค้นยาบ้าที่ซุกซ่อนเอาไว้ในตุ๊กตาลูกเทพ

ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ยังไม่ได้มีการสั่งการไปยังสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง
หรือกองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดเกี่ยวกับเรื่องนี้
เนื่องจากปกติเนี่ยก็มีการตรวจค้นที่เข้มกันอยู่แล้วนะคะ
ก็เลยไม่จำเป็นต้องสั่งการอะไรเพิ่มเติมเป็นพิเศษ
ซึ่งที่ผ่านมานะคะก็มีการพูดคุยกับพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดา
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเกี่ยวกับเรื่องนี้
ก็มีการแสดงความเป็นห่วงเช่นเดียวกันนะคะ
ส่วนตุ๊กตาลูกเทพอีกหนึ่งประเด็นก็คือ
ตุ๊กตาที่นำเข้าจากต่างประเทศแล้วก็หลีกเลี่ยงภาษีเนี่ยนะคะ
บอกว่าถ้าตรวจพบแล้วว่าเป็นสินค้าที่ไม่ได้เสียภาษี
ก็ต้องมีการดำเนินการตามกฎหมาย
ส่วนกรณีที่มีพระดังหลายวัดเนี่ยทำการปลุกเสกตุ๊กตาลูกเทพ
ส่วนตัวคิดว่าถ้าเป็นเรื่องของพระสงฆ์บางรูป
ก็ต้องเป็นหน้าที่ของพระผู้ใหญ่ที่ต้องว่ากล่าวตักเตือนกันนะคะ
สำหรับกระแสตุ๊กตาลูกเทพที่กำลังเกิดขึ้นขณะนี้ค่ะ
ล่าสุดทางทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็ได้รับรายงาน
จากแหล่งข่าวตำรวจภูธรภาคห้า
บอกว่าขณะนี้มีเจ้าสำนักศัยศาสตร์หลายแห่ง
ในพื้นที่ภาคกลางแล้วก็ใกล้เคียงค่ะ
เริ่มที่จะทำตุ๊กตาลูกเทพแบบใหม่
บรรจุมวลสารจำพวกกระดูกคนตายลงไปในตุ๊กตาด้วย
โดยก็อ้างว่าเป็นการเพิ่มความขลังศักดิ์สิทธิ์ให้กับผู้ครอบครองนะคะ

เริ่มกันตั้งแต่หลักร้อยไปจนถึงหลักแสนบาทเลยก็มีนะคะ

ก็จะมีการบรรจุผงกระดูกใส่ขวดเล็กๆ

ซึ่งตอนนี้ก็เป็นที่นิยมมากในกลุ่มชาวจีนแล้วก็ไต้หวันนะคะ
ยอดสั่งจองเนี่ยเยอะเลยทีเดียว
ซึ่งล่าสุดตำรวจกำลังจับตาเจ้าสำนักเหล่านี้อย่างใกล้ชิดอยู่ด้วยนะคะ
จริงแล้วไปถามความคิดเห็นจากพระนะคะ

พระวินัยธิตปัญโยก็เจ้าอาวาสวัดบัวขวัญ
ซึ่งเป็นผู้ที่ทำพิธีนะครับผู้สิทธิ์ข่าวก็ถาม
ว่าสิ่งที่กระทำอยู่นี้เป็นกิจของสงฆ์หรือไม่
พระวินัยบอกว่าถ้าถามว่าอาบัติหรือไม่ตอบได้เลยว่าไม่อาบัติ
มันอยู่ที่เจตนาบางคนบอกว่างมงายแต่ตนว่าคนหลงแย่กว่านะ
คนที่งมงายสร้างความเดือดร้อนให้ใครหรือไม่แต่คนหลงนั้นกำลังหลงในลาบยศสันเสริญ
เอาเรื่องนี้มาวิจารณ์ในหนทางของตัวเองแล้วก็ดังขึ้นมา
นี่ก็ตอบกลับไปแบบนี้คนที่รู้ไม่จริงแล้วไปวิจารณ์จนเกิดกระแสต่อต้านกัน
สิ่งนี้ถือว่าเป็นอันตรายยิ่งกว่านะครับ
โดยพระเองก็ต้องเป็นผู้ที่มีเมตตาธรรมก่อนจะพูดอะไรก็ต้องไตรตรองให้ดี
ว่าคนอื่นเขาโง่ตนคิดว่าคนที่ว่านั้นโง่มากกว่า
นี่พระวินัยพูดตอบกลับเหมือนกัน
เออนะครับ ค่ะ แล้วพระวินัยก็บอกด้วยว่าเอ่อพระวินัยใช้คำว่าเมตตาธรรมไม่ได้ใช้คำว่าปลุกเสก อือฮึ
ตอบคำถามเมื่อวานตอบคำถามใครรู้ไหมฮะ
เห็นไหมครับเพราะว่าทางของสื่อต่างประเทศสนใจในเรื่องของลูกเทพเยอะนะครับ
แล้วก็ถ้าถามทางด้านสำนักพุทธเองนะครับก็กำลังเร่งทำงานอยู่
สำนักพุทธก็บอกว่าได้รับรายงานนะครับ
ทางเจ้าคณะของจังหวัดนครสวรรค์เขาก็มีทำพิธีปลุกเสกบุ
บอกว่าทางเจ้าคณะได้เรียกพระอาจารย์ของวัดศรีอุทุมพรมาตักเตือนไปแล้วนะครับ
พร้อมกับมีการบอกว่าจะไม่ทำพิธีปลุกเสกลูกเทพอีกอันนี้ที่นครสวรรค์นะครับ